คุณผู้ชมค่ะเรามีหนึ่งเรื่องที่อยากจะเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์เลยนะคะ
พ่อเนี่ยเขาก็ไปล่าสัตว์ล่านกล่าหนูอะไรอย่างนี้
เขาจะมีปืนอัดลมยาวอยู่มันเป็นปืนล่าสัตว์นะคะ
วันนั้นเขาไปล่าแล้วเขาไม่ได้เขาก็วางปืนไว้กลางบ้าน
ปรากฏว่าลูกสาวไม่รู้อีท่าไหนมาเล่น
แล้วพลาดนะคะกระสุนเจาะเข้าขมับน้องเสียชีวิตเลยนะคะ
พ่อกับแม่ร้องไห้แทบขาดใจเลยค่ะ
นี่ค่ะผู้หญิงคนเสื้อสีฟ้าเนี่ยคือคุณแม่
ส่วนคนเมื่อสักครู่นี้ผู้ชายเสื้อสีแดงที่โอ้โหร้องไห้แบบ
เพื่อนต้องคอยพยุงไหลไว้เลยนั่นคือพ่อ
และเป็นเจ้าของปืนที่ปลิดชีพลูกสาวตัวเองด้วยนะคะ
พ่อเขาอยู่ในบ้านได้ยินเสียงปืนหันไปอีกที

น้องชื่อน้องปีใหม่ค่ะอายุกำลังจะสิบขวบในวันที่สองมกราคมที่จะถึงนี้นะคะ
พ่อเนี่ยร้องไห้เสียใจสุดชีวิตเอาแต่โทษตัวเองไม่หยุดเลยว่า
ทำไมวางปืนไว้ตรงนั้นทำไมขึ้นลำกล้องไว้ทำไมทำไมไม่เอากระสุนออก
เพราะว่าปืนของเขานี่แหละทำให้ลูกสาวคนเดียวของเขาต้องเสียชีวิต
เพื่อนบ้านต้องคอยกอดปลอบใจเพราะกลัวว่าจะคิดสั้นหรือว่าอะไรนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้ค่ะที่บ้านพักในตำบลบุฝ้ายอำเภอประจันตคาม
น้องปีใหม่เนี่ยมีแผลถูกยิงเข้าขมับขวาหนึ่งนัดบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วแหละแต่สุดท้ายน้องเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจสพประจันตคามพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ก็ไปตรวจสอบบ้านหลังเกิดเหตุก็เจออาวุธปืนเป็นปืนอัดลมยาวสองกระบอกค่ะ
ตำรวจก็ยึดไว้ตรวจสอบแล้วก็นำตัวนายธนงศักดิ์เตียงกุล
ก็คือพ่อคนเมื่อสักครู่นี้ที่ร้องไห้โวยวาย นำไปสอบสวนหาสาเหตุ
การเสียชีวิตของลูกสาวอะนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ครอบครัว
รับศพน้องปีใหม่ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดนาแขมในตำบลบุฟ้าย
บรรยากาศเนี่ยโอ้โหทั้งเศร้าทั้งสลดจริง
พ่อกับแม่น้องปีใหม่นะคะคือแทบจะพูดไม่เป็นภาษาเลยอะ
เอาแต่ร้องไห้แล้วก็บอกว่าเสียใจมากเสียใจจริงทำใจไม่ได้เลย
ลูกเนี่ยวัยกำลังน่ารักน่าชังกำลังจะขึ้นปสี่อยู่แล้ว
เป็นลูกสาวคนเดียวแล้วก็ติดพ่อมาก
พ่อเล่าบอกว่าคืนเกิดเหตุเนี่ยเขาออกไปยิงนก
ไปยิงนกไปยิงหนูตามปกติก็พกปืนไปด้วยค่ะ
แล้วก็บรรจุใส่กระสุนเอาไว้นะขึ้นลำไว้
ปรากฏไปถึงเนี่ยไม่เจอทั้งนกไม่เจอทั้งหนู
ก็เซ็งหน่อยนะก็กลับมาที่บ้าน
กลับถึงบ้านเนี่ยประมาณสักตีสองได้ค่ะ
กลับมาถึงบ้านก็คิดว่าอาจจะเหนื่อยด้วยอะไรด้วยนะคะ
ก็เลยเอาปืนเนี่ยวางไว้ที่โต๊ะโต๊ะมันอยู่กลางบ้านเลยค่ะ
แล้วเขาบอกว่าเขาลืมเอากระสุนออก
ปกติเนี่ยเขาจะเอากระสุนออกทุกครั้งเลยนะ
แต่วันนั้นเนี่ยไม่รู้ทำไม
ลำกล้องก็ขึ้นไว้แล้วไม่เอากระสุนออกด้วยก็วางไว้
ผ่านไปแปดโมงเช้าเขาอยู่หลังบ้าน
ได้ยินเสียงดังปั้งตกใจ
วิ่งมาตามเสียงโอ้โหเนี่ยค่ะภาพที่เขาเห็น
ลูกสาวคนเดียวเนี่ยนอนจมกองเลือดอยู่ข้างปืนกระบอกเนี้ยค่ะ แทบช็อกเลยนะ
แต่เขาก็รีบตั้งสติวิ่งไปอุ้มลูกแล้วออกไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านเลย
เขาเล่าทางน้ำตาเลยนะคะว่าคือจริงจริงก่อนหน้านี้อะ
ลูกสาวก็เคยเอาปืนที่เขาเก็บเอาไว้เก็บไว้อยู่กับที่เก็บปืนด้วยนะ
เอามาเล่นเขาเคยดุลูกสาวไปแล้วบอกว่าอย่าทำแบบนี้อย่าเอามาเล่นอีกมันอันตราย
คือที่ผ่านมาเนี่ยตอนเขาเก็บปืนเนี่ยเขาไม่เคยบรรจุกระสุนเอาไว้เลย
ไม่คิดจริงวันนั้นวันเดียวที่ผ่านมาไม่เคยลืมเลยนะ
วันนั้นวันเดียวเองที่ลืมกลายเป็นเรื่องสลดที่มันไม่สามารถย้อนคืนมาได้ค่ะ
และอย่างที่บอกลูกสาววัยกำลังน่ารักที่ตั้งชื่อว่าน้องปีใหม่เพราะน้องเกิดสองมกราคม
เนี่ยอีกไม่กี่สัปดาห์จะถึงวันเกิดครบรอบสิบขวบน้องแล้วอะค่ะ
นายธนงศักดิ์บอกเลยว่าดูเอาไว้นะ ดูเหตุการณ์ของผมดูความผิดพลาดของผมไว้เป็นตัวอย่าง
ผมไม่อยากให้มันไปเกิดกับลูกของใครอีก ค่ะ

เราไปหานกหาหนูกลับมาเราไม่ได้เอาลูกกระสุนออกลืม ลืมเอาออก
กลับมาอีกทีก็ เลยลืมเหนื่อยด้วยอะไรด้วย
เช้ามา วันหลังมาเขามาเติมลมใส่ทิ้งไว้ ลูกก็มาเล่นที่ท่าไหนไม่รู้

แต่พ่อบอกว่าปกติก็ไม่ได้วางไว้ตรงนั้นก็ไม่ได้เอกใจอะไร

มันมันก็ไม่เคยเป็นอะไร
ทุกทีไม่เคยเป็นนะบอกตรงไม่เคยเป็น

อยากไม่ให้เกิดการซ้ำรอยแบบผม
ไม่ต้องมีไม่ต้องหาไม่ต้องทำไม่ต้องซื้อไอ้ของสิ่งที่รุนแรงมา
ความรู้สึกของคุณพ่อนะ คือมันบรรยายไม่ได้จริงไม่รู้จะมันแก้ไขอะไรไม่ได้อะค่ะ
เนี่ยยังน้ำตาไหลตลอดเวลาส่วนคุณแม่ค่ะนางสาวสุธิการคุณแม่ของน้องปีใหม่บอกว่า
คืนก่อนเกิดเหตุมันก็มีเรื่องแปลกค่ะลูกสาวบอกแม่ว่าอยากกินขนม
แม่ก็พาไปซื้อขนมแล้วก็มานอนคุยกัน
จู่ลูกสาวถามแม่ว่าวันตายมันเป็นยังไงเหรอแม่
แม่ก็ตอบว่าวันตายเนี่ยนะถ้าหนูทำบุญเยอะ
หนูก็จะได้อยู่อีกนานแหละ
ลูกสาวบอกว่าไม่เอาหนูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
บอกแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลูกสาวไม่นอนเลยนะคะทั้งคืนไม่ยอมนอน
แล้วหมาก็หอนทั้งคืนแปลกมากรุ่งเช้าแม่ก็ไปทำงาน
ลูกสาวร้องไห้จะตามแม่ไปด้วยแม่บอกไม่เอาไม่ต้องไปเดี๋ยวจะเป็นอันตราย
ที่ทำงานแม่เนี่ยโน้นบนเขามีบ่อน้ำด้วย เห็นลูกพูดเป็นลางไงคะ
แม่ก็เลยไม่อยากให้ลูกออกไปด้วยก็เลยบอกว่าอ้าวงั้นเดี๋ยววันเสาร์ก็คือเมื่อวานเนี้ย
เดี๋ยวเงินค่าจ้างแม่ออกพาไปซื้อขนมซื้อเครปที่ลูกชอบก็แล้วกัน
แต่ก็ไม่คิดสิ่งที่ลูกพูดเป็นลางลูกจะมาด่วนจากไปแบบนี้ค่ะ
แม่ วันตายมันเป็นยังไงอะไรยังไงเหรอแม่
แบบบอกโอ้นี่หนูก็คิดแล้วใช่ไหมคิดเออเขาคือเขาพูดเขาจะพูดแบบ

หนูก็จะอยู่ได้อีกนาน

เขาก็ไม่ยอมนอนนะ เขาไม่รู้เป็นไรไม่นอนไม่เราเป็นอะไรกันลูก
ทำไมเราไม่นอนกันเราเป็นอะไรกันลูก
คือหนูจิตใจหนูมันรู้อยู่แล้วว่า
ที่ลูกพูดมาหัวค่ำหนูก็นอนไม่หลับเหมือนกัน
ใจไม่ดีเพราะหมาก็หอนด้วย
น้องเขาสู้ไม่ไหวหมอเขาก็บอกงั้นแต่เขาแต่เขาก็พูดลักษณะว่า ใจเขาสู้มาก ใจเขาเกินเกินเด็กอะ ต่อสู้น้ำตาก็มีนะที่ที่ตาเขามีน้ำ
ตาเหมือนเขาสื่อให้รู้ว่าเขาอยากกลับอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มาไม่ได้ ตลาดประจันตคามเนี่ยค่ะ ค่ะ ชอบเล่นของเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นแม่ครัวอะไรตามภาษาเด็กผู้หญิง ซื้อที่ไหนครับป้า เขาชอบเหรอ คือยังมีหลายคนก็สงสัยเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะมันเป็นอุบัติ
จริงไหมเด็กอายุสิบขวบเนี่ยจะถือปืนยาวแล้วเจาะขมับตัวเองยิงเลินเล่ออุบัติเหตุจริงหรือเปล่า
เรื่องนี้พันตำรวจโทเสน่ห์เจริญจิตรองผู้กำกับสภประจันตคามผู้กำกับสภประจันตคาม
ก็บอกนะคะว่า จากการสอบสวนคนในครอบครัวแล้วก็เก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุและสอบปาก
คำพยานแวดล้อมแล้วค่ะยืนยันว่ามันเป็นอุบัติเหตุจริงๆ มันก็คือสิ่ง ค่ะ
ไม่คาดคิดที่ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดขึ้นนะคะ
เรื่องต้นตำรวจก็ต้องยึดปืนอารมณ์ยาวของคุณพ่อ

แล้วก็แจ้งข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต

แจ้งข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ